ตอนนี้หน้ากากอนามัยถือว่าขาดแคลนค่ะคุณผู้ชม

ไปหาซื้อก็ซื้อมาได้ยากราคามันก็แพง
ไม่ได้คุณภาพไม่ได้มาตรฐานของมือสองบ้าง
แต่คนที่เขาจำเป็นต้องใช้เลยนะอย่างคุณหมอ

ใช่ค่ะหมอฟันเอ่ยหมอผ่าตัดเอ่ย
ตอนนี้ไม่มีแมสหรือว่าหน้ากากอนามัยใช้
มันก็ประสบปัญหามันกลายมาเป็นเรื่องใหญ่เลยค่ะ
คุณผู้ชมไปดูภาพที่เกิดขึ้นเมื่อหลายวันก่อนหน่อยละกันค่ะ
การที่จะตามควานหาหน้ากากอนามัยกัน
นี่คุณผู้ชมเป็นเพราะหน้ากากอนามัยขาดตลาด

คนเขาต่อแถวขดไปขดมาแบบเป็นงูเลยค่ะ
นี่คือที่กระทรวงพาณิชย์แถวนนทบุรีนะ
เขาเปิดจำหน่ายหน้ากากอนามัย
คือขายราคาชิ้นหนึ่งเนี่ยสองบาทห้าสิบตังค์
เขาก็ขายแบบเป็นแพ็คแพ็คหนึ่งมีสี่ชิ้น

แล้วจำกัดจำนวนคนซื้อคือ หนึ่ง คนซื้อได้ หนึ่ง ห่อ
แล้วภาพนี้ดูสิคนไปต่อคิวกันแบบหาหางแถวไม่เจอเลย

มันสะท้อนให้เห็นว่าตอนนี้ปัญหาหน้ากากอนามัยขาดตลาด
ไม่ใช่แค่คนทั่วไปเท่านั้นนะ
ตอนนี้ บุคลากรทางการแพทย์เองก็ขาดเหมือนกันค่ะ
คือทวิตเตอร์ของดรวิโรธลักษณะอดีศร

เขาทวิตข้อความบอกว่าจากหลายคนที่ส่งทั้งรูปถ่ายป้าย
รวมถึงประกาศต่างที่สะท้อนให้เห็นว่าโรงพยาบาลขาดแคลนหน้ากากอนามัย
และถูกจำกัดให้เบิกใช้

โรงพยาบาลขาดหน้ากากหนักมาก
แล้วก็มีป้ายประกาศกระดาษสีเหลือง
ที่เขียนข้อความเอาไว้ค่ะเดี๋ยวดูภาพหน่อย
คือติดไว้ที่ห้องผ่าตัดโรงพยาบาลเอกชน

ก็บางคนก็บอกว่าหยิบแมสไปแล้วกรุณาลงทะเบียนด้วย
อันนี้กระดาษสีเหลืองคือโปรดทราบด้วยทางบริษัท
ไม่มีแมสกระดาษส่งให้ทางโรงพยาบาลในขณะนี้
จะมีแค่แมสผ้าให้หมุนเวียนใช้เท่านั้น
แล้วก็อีกประกาศหนึ่งติดในโรงพยาบาลอุดรธานีนะคะ
บอกว่าหน้ากากอนามัยขาดตลาด
ขอความร่วมมือให้ใช้๑คนต่อ๑ชิ้นต่อแปดชั่วโมง
และการหยิบใช้ทุกครั้งจะต้องลงทะเบียนด้วย
ครับคือบางโรงพยาบาลเขาก็ประกาศตรงเลยนะ
บอกว่าขณะนี้ทางโรงพยาบาลไม่มีหน้ากากเพียงพอ
สำหรับผู้ที่เข้ามาภายในโรงพยาบาล
ขอให้พกหน้ากากอนามัยมาเอง
เราจะมีไว้เฉพาะให้แก่คนไข้
ที่จำเป็นต้องใช้เท่านั้นกับบุคลากรทางการแพทย์

พี่ขนาดพวกหนูเนี่ยพวกหนูเนี่ยยังต้องหากันเองเลย
แล้วก็มีภาพที่หน้ากากอนามัยบรรจุในซอง
เขาก็เขียนว่าให้รอบสุดท้ายคนละหนึ่งชิ้น
เหมือนจะเอาลูกไปทิ้งข้างถนนแล้ววางนมไว้หนึ่งกล่อง

บอกว่าชิ้นละสามสิบบาทจำกัดคนละหนึ่งชิ้น
เออแล้วก็พิกัดตรงนี้คือที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่

มีผู้ใช้ทวิตเตอร์คนหนึ่งค่ะเขาโพสต์ข้อความบอกว่าตกใจมาก
ในประกาศบอกว่าทุกคนต้องนำแมสผ้าส่วนตัวที่ได้รับแจกมาเอง
แล้วบางโพสต์เนี่ยนะก็เขียนเอาไว้เลยบอกว่า อ่านแล้วสะเทือนใจอะ
บอกว่าอย่าขโมยแมสจากห้องตรวจตามโรงพยาบาลเลยนะครับ
พวกผมเสี่ยงมากอยู่แล้วหยิบไปทั้งกล่องจะเหลืออะไรล่ะครับ
คุณผู้ชมคือตอนนี้มันกลายเป็นกระแสแบบนี้ค่ะ
อย่างล่าสุดเนี่ยทางคณะทันตแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ย
ทางคณะบดีออกมาบอกเลยนะเราพยายามดิ้นกันสุดทางแล้ว
แมสที่ใช้ให้กับนักศึกษาที่จะต้องเอ่อเรียนปี ห้า ปี หก

เขาไม่มีแมสผ้าใช้จะใช้ได้อีก
คือแมสที่เหลืออยู่เนี่ยจะใช้ในการเรียนการสอนได้อีกแค่เดือนเดียวเท่านั้นครับ
แล้วหลังจากนี้ถ้ามีไม่พออาจจะต้องหยุดการเรียนการสอนไปก่อนนะคะ